พายุโนรูนี่แหละฮะ
เตรียมจ่อถล่มไทย ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ก็คือวันนี้วันอังคารก็ พฤหัสบดีวันพฤหัส

ตอนนี้มันส่งผลกระทบกับฟิลิปปินส์

มาดูซะหน่อยฮะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน
ฉบับที่แปดเนี่ยเมื่อตอนตีสี่ครับ
นี่ความจริงเรารออยู่นะรอฉบับที่เก้าที่กรมอุตุบอกว่าเดี๋ยวจะออกตอนสิบเอ็ดโมง
เนี่ยผมก็เช็คอยู่ในเว็บไซต์ของกรมอุตุยังไม่ ออกนะฮะมาหรือยังคะ

ค่ะ เอามาดูฉบับแปดก่อนครับก็เตือนเรื่องไต้ฝุ่นโนรูบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
มีศูนย์กลางออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรจากเมืองดานังของเวียดนามครับ

ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คาดว่าจะ
ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น คุณผู้ชมฟังดีๆฮะ
ยี่สิบแปด กันยาจนถึงหนึ่งตุลาคม จะมีฝนตกหนักหลายแห่งหลายพื้นที่
และมีฝนตกหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ
ภาคอีสานภาคกลาง แล้วก็กทมกับปริมณฑล
ไปถึงตะวันออกและภาคใต้ก็คือทุกภาคนี่แหละฮะโดนหมดเลยครับ
ขอให้ผู้คนในบริเวณนี้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะคนที่อยู่พื้นที่ลาดเชิงเขาเนี่ยคุณผู้ชมใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม
สำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งครับก็ระวังอันตรายจากคลื่นด้วย
คาดว่าพรุ่งนี้จะมีหลายพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากครับ ค่ะ
โอ้โหนี่ นี่เตือนกันหน่อยทำเป็นกราฟิกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ดูได้เลยฮะอีสานเนี่ยหลายจังหวัดเลยครับตะวันออก
กรุงเทพปริมณฑลด้วยนะฮะส่วนภาคใต้ก็มีเหมือนกันอา
พื้นที่ริมทะเลเนี่ยคลื่นน่าจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ
เรือเล็กอย่าเพิ่งออกจากฝั่งนะช่วงนี้ มาดู ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ครับ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงของมอเกษตรเนี่ย
เขาเตือนเลยฮะ อาจารย์ธรเนี่ยโพสต์ข้อความเป็นห่วงนะ
ท่านเป็นห่วงแล้วก็หนักใจกับความน่ากลัวของพายุโนรู
ซึ่งเป็นลูกแรกของปีที่จะเข้าถล่มไทยในวันพฤหัสบดีนี้
โดยฝนจะเริ่มตกหนักตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเลยครับ
อาจารย์ธรบอกว่าดูภาพดาวเทียมล่าสุดของไต้ฝุ่นโนรูแล้วหนักใจ
พายุเนี่ยมันทวีกำลังมากขึ้นในทะเลก่อนจะเข้าสู่ชายฝั่งเวียดนาม
อีกหนึ่งเหตุผลคือน้ำทะเลในทะเลจีนใต้มันร้อนครับ
อาจารย์บอกว่าดูจากข้อมูลทุ่นกระแสสมุทรและจากที่อื่นๆช่วงนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา
น้ำร้อนมีผลยังไง มีผลโดยตรงเลยฮะมีผลโดยตรงกับไต้ฝุ่น
น้ำยิ่งร้อนยิ่งส่งพลังงานให้พายุมันแรงขึ้น
น้ำร้อนยังทำให้ไอน้ำมากขึ้นด้วยฝนย่อมมีมากขึ้นเป็นธรรมดา
ฉะนั้นใครอยู่ที่เสี่ยงเช่นใกล้แม่น้ำใกล้ลำคลองใกล้ทางน้ำไหลผ่านเนี่ย
เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าได้เลยเพราะว่าน้ำป่ามาเร็วรวมไปถึงอาจจะมีดินถล่มด้วย
ดังนั้นอาจารย์ธรบอกควรคิดเผื่อนะถ้าน้ำทะลักเข้าบ้านเนี่ยรถเราจะจมไหม
ไฟฟ้าด้วยเอออันนี้น่าห่วงระวังไฟดูดด้วยนะฮะ
เด็กเล็กคนแก่ไปอยู่ที่ไหนเราจะมีน้ำกินมีข้าวกินหลายวันพอหรือเปล่า
ดับจะทำยังไงมือถือชาร์จแบตเต็มไหม
ทางถ้าหากถนนขาดเนี่ยต้องติดอยู่หลายวันจะเอายังไงดีนี่โอ้โหฟังอาจารย์ธรแล้วก็น่าเป็นห่วงจริงนะ ใช่
มันมีหลายปัญหาประเดประดังเข้ามา อาจารย์ยังบอกด้วยว่ามองโลกในแง่ร้ายเป็นเรื่องที่ผมทำเป็นประจำทำมาหลายสิบปี
เพราะเรื่องนี้สำคัญมากหากเราต้องคุมทริปสำรวจทะเลที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดนาน
ก็เหมือนอาจารย์จะบอกว่าให้คิดในมุมที่ร้ายที่สุดไว้ก่อน
เพราะอย่างน้อยเราจะได้เตรียมการไว้ป้อง
เตรียมการไว้แล้วเกิดเหตุร้ายนั้นไม่เกิดขึ้น
อันนี้ก็ถือว่าดีไป แต่ดีกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก ใช่
เดี๋ยวมันก็โอเคแล้วมาเกิดเหตุร้ายจริง
ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอันนี้จะแย่หนักกว่านะคะ ใช่แล้ว